สำหรับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับเป็นอีกหนึ่งแห่งครับที่มีโรงไฟฟ้าเอกชนนั้นตั้งอยู่ภายใน
เพื่อที่จะผลิตและก็จ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นที่ต่างๆภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนั่นเอง
ด้านหนึ่งก็คือช่วยทำให้เกิดเสถียรภาพและความมั่นคง เอื้อต่อการเติบโตในระยะยาว

โรงไฟฟ้าอมตะบีกริมทั้ง ห้า แห่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรี
ถือว่าเป็นหัวใจในกระบวนการการผลิตของโรงงาน หนึ่งร้อยสิบห้า แห่งที่นี่
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงงานระดับโลกที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบีกริมพาวเวอร์เรียกวิธีบริหารไฟฟ้าในนิคมรูปแบบนี้ว่า
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อโรงงานต่างๆในนิคมอุตสาหกรรม
ที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงและต้องการกระแสไฟฟ้าที่เสถียร
รวมถึงต้องการบริการที่รวดเร็วจากโรงไฟฟ้าหากเกิดกรณีฉุกเฉิน
ที่ทำให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมประเทศไทยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านิคมอุตสาหกรรมทุกแห่งที่มีโรงไฟฟ้าเนี่ยจะขยายอย่างรวดเร็วมาก
อย่างที่อมตะนครเนี่ยแรกก็มีลูกค้าอยู่ไม่กี่ลาย แปดสิบลาย
พอมีโรงไฟฟ้าของตัวเองเนี่ยตอนนี้มี หกเจ็ดร้อย รายนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นนิคมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เป็นโรงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ผู้ใช้
และก็ เป็นเป็นโรงไฟฟ้าที่ขายตรงให้กับลูกค้าภาคอุตสาหกรรม
ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรี
มีกำลังการผลิตรวม เจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะวัตต์
โดยแต่ละโรงจะนำไฟฟ้าไปขายต่อให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต เก้าสิบ เมกะวัตต์
และนำไปขายต่อให้กับโรงงานในนิคมเฉลี่ยร้อยละสี่สิบต่อโรง
โดยเฉพาะ สาม ปีที่ผ่านมาเติบโตเฉลี่ยร้อยละยี่สิบต่อปี
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาทต่อปี
ไปยังนิคมอุตสาหกรรมอื่นทั่วประเทศไทย
มีโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมจำนวน สิบสอง แห่ง
รวมกำลังการผลิต หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เมกะวัตต์
และมีโรงไฟฟ้าพลังงานดีเซลที่อมตะซิตี้เบียนหัวประเทศเวียดนามอีกหนึ่งแห่ง

โดยนอกจากโรงผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติแล้ว
พลังงานแสงอาทิตย์อีก สิบห้า โรง
และกำลังพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำและพลังงานลมทั้งในและต่างประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน